เรื่องราวของเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ออกรางวัลนั่นเองนะคะ
ต้องบอกเลยว่าบุคคลเหล่านี้นะคะมีทั้งบุคคลเบื้องหน้าแล้วก็บุคคลเบื้องหลังด้วย
ซึ่งพวกเขาจะต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้การฝึกฝนอย่างมาก
และพวกเขาจะต้องทำยังไงกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ
วันนี้เรามีคำตอบมาฝากด้วยติดตามได้จากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์ค่ะ เสียงประกาศรางวัล
แบ่งรัฐบาลทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของทุกเดือน เป็นเสียงของผู้ประกาศกองสลาก สาม ท่านนี้ค่ะ ทั้ง สาม คนต้องช่วยกันทำหน้าที่ได้แก่ผู้ประกาศมือ หนึ่ง สอง และ สาม แต่กว่าจะมาทำหน้าที่นี้ได้ไม่ง่ายเลยค่ะ มือขวาถือสวิตช์คอยกดออดส่งสัญญาณ
มือซ้ายถือสคริปต์ส่วนดวงตาต้องคอยจับจ้องตัวเลขที่ปรากฏขึ้นบนลูกบอล
การทำงานที่ต้องอาศัยสมาธิเพื่อให้งานไม่ผิดพลาดและฉับไว
ผู้ประกาศสลากจึงต้องฝึกฝนเป็นเวลาหลายเดือน
และจะต้องผ่านการทดสอบเพื่อรับบัตรผู้ประกาศของกสทช.
เป็นการการันตีว่าสามารถอ่านออกเสียงได้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย
โดยเฉพาะการอ่านตัวเลขซึ่งต้องมีความชัดเจนและไม่ผิดพลาดค่ะ

แต่ว่าการเป็นผู้ประกาศของสำนักงานสลากนี่ยากมาก
แล้วก็มีขั้นตอนเยอะซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ย ปกติมนุษย์ทั่วไปเนี่ย
มีความผิดพลาดอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
แต่การเป็นผู้ประกาศของสำนักงานสลากนี้จะผิดพลาดไม่ได้เลย
ต้องต้องให้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าง
ส่วนสาวในชุดสูตรสีฟ้า
ซึ่งทำหน้าที่หมุนวงล้อและแสดงเลขในลูกบอล
เรียกว่าพนักงานหมุนวงล้อของกองสลากค่ะ
ทุกๆ สิบห้า วันพวกเธอต้องปรากฏตัวต่อสาธารณะ
ในช่วงการถ่ายทอดสดการออกรางวัลนั่นเองค่ะ
บุคลิกภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญ
พนักงานหมุนวงล้อทุกคนจึงต้องผ่านการฝึกฝนอย่างจริงจัง
เพื่อให้มีท่วงท่าและจังหวะในการเดินที่สวยงาม
รวมถึงน้ำหนักมือในการหมุนที่ไม่เบาหรือแรงไปค่ะ
หมุนรางวัลจะเป็นหมุนใช้ภาชนะวงล้อ
คนก็จะยืนกันพนักงานหมุนจะยืนกันประมาณหกคน
ก็จะมีการแบ่งซ้ายขวาซ้ายขวา
ซึ่งจะไม่ได้ใช้น้ำหนักมือที่มือขวามือเดียว
จะเป็นการสลับน้ำหนักตำแหน่งของซ้ายขวาซ้ายขวา

อีกหน้าที่หนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยคือ
เลขานุการการออกรางวัลค่ะ
เธอคนนี้จะคอยแนะนำขั้นตอนต่าง
และการเลือกใช้อุปกรณ์ในการออกรางวัล

จึงต้องเข้าใจและสามารถจดจำรายละเอียดที่สำคัญ
ในการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดได้
ค่ะก็เดิมจากการเข้ามาทำงานนะคะ
ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับพนักงานหมุนวงล้อก่อนนะคะ
ก็จะมีความเข้าใจในส่วนนี้บางส่วนค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มีประสบการณ์สะสมประสบการณ์มานานนะคะ
ก็มาทำหน้าที่นี้โดยการฝึกซ้อมก่อน
เป็นประมาณสักหนึ่งปีนะคะ
ก่อนที่จะมาทำหน้าที่จริงในการออกรางวัลค่ะ

เพราะอาจทำให้ประชาชนเกิดความสับสนได้ค่ะ
เพื่อให้การออกรางวัลเป็นไปอย่างราบรื่น
ก็ต้องมีการซักซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้น
ในช่วงเช้าของวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ

โดยมีผู้ประกาศรางวัล พนักงานหมุน

เพื่อความแม่นยำก่อนออกรางวัลจริงค่ะ
บุคคลที่จะเข้ามาทำหน้าที่เหล่านี้ได้
ต้องเป็นพนักงานของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ
และต้องสมัครเพื่อเข้าปฏิบัติหน้าที่
เพราะการออกรางวัลสลากแต่ละครั้ง
มีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด
หากไม่ใช่บุคคลผู้ผ่านการคัดกรองโดยกองสลากแล้ว

จับต้องลูกบอลหรืออุปกรณ์ออกรางวัลใดๆได้ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน